ไปดูเรื่องราวของสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ
ได้มีการพัฒนาช่องทางครับการให้บริการข้อมูลสถิติ
ทั้งเว็บไซต์โซเชียลมีเดียแล้วก็แอปพลิเคชันครับ
ที่สำคัญนะครับมีการนำเทคโนโลยีการสืบค้นข้อมูลสถิตินะครับ
เพื่อให้ผู้ใช้บริการนั้นสามารถเข้าถึงข้อมูลสถิติได้อย่างสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพ
เทคโนโลยีที่ว่านี้คืออะไรและมีประโยชน์กับทุกท่านอย่างไรติดตามพร้อมกันครับ
โนโลยีดิจิทัล โลกถูกขับเคลื่อนด้วยพลังข้อมูลข่าวสาร หลายคนอาจสงสัยว่าเราจะสามารถหาข้อมูลสถิติที่ดี มีคุณภาพ ถูกต้อง น่าเชื่อถือ เพื่อช่วยในการวางแผน กำหนดนโยบายและกลยุทธ์ต่างๆ ได้จากที่ไหน
กัน ขุมทรัพย์ข้อมูลสถิติเหล่านั้นหาได้ไม่ยากครับ
ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ
ที่สามารถเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมอื่น ๆ ได้สะดวก ปลอดภัย และใช้งานง่ายมากขึ้นครับ
ช่องทางในการเข้าถึงข้อมูลสถิติก็มีอย่างหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ

และพัฒนาระบบให้สืบค้นข้อมูลสถิติได้ง่ายยิ่งขึ้น
รวมถึงการสื่อสารการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย
ที่ประชาชนจะได้รับทราบข้อมูลสถิติที่ออกใหม่ๆได้ทันเวลา
ที่ให้บริการข้อมูลสถิติสำคัญของประเทศ
ในรูปแบบกราฟ ตาราง แผนภูมิ และอินโฟกราฟิกที่เข้าใจง่าย
ใช้งานได้ทันที เข้าถึงได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
ที่สำคัญยังมีการให้บริการข้อมูลระดับย่อย
ซึ่งเหมาะสำหรับนักศึกษา นักวิจัย
หรือระบบงานการให้บริการข้อมูลระดับย่อย
ที่ได้จากการสัมมโนและสำรวจตัวอย่าง เช่น
มโนประชากรและเคหะสำรวจประชากรสูงอายุในประเทศไทย สำรวจภาวะทางเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือน และอื่น ๆ อีกมากมายครับ นอกจากช่องทางออนไลน์ เรายังมีช่องทางออฟไลน์
ที่สามารถสอบถามข้อมูลได้ทางโทรศัพท์ โทรสาร อีเมล
หรือติดต่อด้วยตนเองได้ที่สำนักงานสถิติแห่งชาติส่วนกลาง
และสำนักงานสถิติจังหวัดทั่วประเทศ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนยินดีให้บริการอย่างเต็มที่ครับ
ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี
สำนักงานสถิติแห่งชาติสร้างอนาคตไทยด้วยข้อมูล